เป็นคุณยายอยู่ที่จังหวัดสุรินอายุแปดสิบหกปีแล้วนะคะ

ลักษณะคล้ายกับคนท้องหรือว่ามีการตั้งคัน
แต่ว่าท้องที่โตแบบนี้

คุณยายบอกว่าโตแบบนี้สี่สิบเอ็ดปีที่แล้วนะฮะ
ย้อนกลับไปตอนนั้นก็อยู่ในวัย สี่สิบห้า ปี
ก็นึกว่าตัวเองท้องเพราะมันโตมาเรื่อย
อ้าวแล้วฉันจะท้องกับใครยังไง
และทีนี้ผ่านไปเลยเก้าเดือนแล้วปกติต้องท้อง
ต้องคลอดแล้วใช่ไหมคะไม่คลอดสักทีบวกไปเนี่ยผ่านไปสี่สิบเอ็ดปี
และยังท้องอยู่เหมือนเดิมท้องโตอยู่เหมือนเดิมแบบนี้

คุณยายท่านนี้ชื่อว่าคุณยายนูนเหมือนประสานอายุแปดสิบหกปีแล้วนะคะ
เป็นชาวบ้านโชคในอำเภอขวาวสินรินในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ท้องนี่กลมโตคุณยายบอกเหมือนคนท้องเลย

คุณยายบอกว่าตัวเองท้องโตแบบนี้มานานสี่สิบเอ็ดปีแล้ว
แล้วก็เล่าย้อนกลับไปบอกว่า สี่สิบเอ็ด ปีก่อนเนี่ยฝัน

ลักษณะท้องก็โตขึ้นโตขึ้นคล้ายกับคนท้อง
แต่ว่าไม่คลอดสักที
เคยอยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่า
ก็เลยไปทางแพทย์ก่อนนะคะไปโรงพยาบาลให้ตรวจแล้ว
หลายครั้งไม่พบสิ่งผิดปกติแต่อย่างใด
แต่จะมีอาการเป็นช่วงวันละ สองถึงสาม ครั้ง
อาการที่คุณยายบอกนี่ก็คือบางทีท้องก็ยุบ

บางทีรู้สึกเหมือนมีเด็กดิ้นอยู่ข้างใน
อาการเนี่ยบางทีเหมือนคนท้องเพราะคุณยายบอกว่า

เมื่อกี้เหมือนคุณยายจับหน้าอกให้ดูมันจะเต่งคัดเนี่ยนะ
ใช่ค่ะคุณยายบอกลักษณะเหมือนคนท้องเลย
จากไปหาหมอแล้วคุณยายก็พึ่งทางศัยยศาสตร์ด้วย
เพราะว่าอยากรู้จริงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองนี่คืออะไร
ไปพึ่งทางศัยยศาสตร์ก็คือให้หมอมาเข้าทรงดู
หมอที่มาเข้าทรงบอกว่าคุณยายมีลูกกรอกมาอาศัยอยู่ในท้องคุณยายสองตนนะ
ตนเป็นผู้ชายหนึ่งตนผู้ชายนี่ชื่อว่าเทพสอนชัย
ส่วนอีกหนึ่งตนเป็นลูกกรอกผู้หญิงชื่อว่าจันฉาย
คุณยายก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะแต่ว่าก็ไม่อยากลบหลู่
ก็เลยได้มีการตั้งเครื่องบูชาแบบนี้ค่ะเครื่องบูชาลูกกรอก
ทีนี้คุณยายเล่าให้ฟังด้วยนะบอกว่าเวลาที่
คุณยายเป็นความเชื่อของคุณยายด้วยนะส่วนหนึ่งนะคะ
คุณยายบอกว่าเวลาที่ลูกกรอกหิวบอกว่าท้องจะโต

ส่วนเรื่องของคนถามว่าถ้ามีลูกกรอกมาอยู่กับตัวเอง
สองตนมีอิทธิฤทธิ์อะไรมาแสดงให้เห็นหรือเปล่า
คุณยายบอกว่าไม่ค่อยมีอิทธิฤทธิเท่าไหร่นะ

มีเพียงเวลาที่คุณยายจะออกไปไหน
แล้วถ้าลูกกรอกเขาไม่อยากไปด้วย
ก็จะมีอาการหมดแรง
คุณยายบอกขานี่เดินไม่ได้เลยนะหมดแรง
แต่บางครั้งคุณยายก็เชื่อว่าลูกกรอกช่วยให้คุณยาย
มีกำลังวางชามากกว่าคนปกติ
สามารถขุดย่าปลูกผักได้ทั้งวัน

ต่างจากคนรุ่นราวคราวเดียวกัน
เพราะว่าคุณยายอายุ แปดสิบหก ปีแล้ว
ทำงานบ้านได้ทั้งวันไม่เหนื่อยเลยนะคะ
คุณยายไลถือกล้าอายุเจ็ดสิบเก้าปี
เป็นเพื่อนบ้านที่คุณยายนูมาอาศัยอยู่ด้วยนะคะ

เพราะสงสารคุณยายนูอยู่คนเดียว
ลูกสองคนและสามีของคุณยาย

ซึ่งเชื่อว่าคุณยายไลนะคะ
เพื่อนของคุณยายนูบอกว่าเชื่อว่าน่าจะมีลูกกรอก

เพราะเคยเห็นอย่างเมื่อสองเดือนก่อน
คุณยายนูนบอกว่าปวดท้องเหมือนจะคลอด
มีวุ้นสีขาวโผล่ออกมา
แต่ผ่านไประยะหนึ่งวุ้นสีขาวก็หายไป

คุณยายนูหมดสติก็เลยแจ้งกู้ภัยมาช่วย
แต่พอกู้ภัยมาถึงคุณยายนูนกลับลุกขึ้น
เหมือนเป็นปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ลักษณะคุณยายก็จะเป็นแบบเนี่ยค่ะ
กลับไปกลับมาเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวไม่ป่วย
บางทีก็กำลังวางชามากผิดปกติแบบนี้
เป็นความเชื่อของคุณยายว่ามีลูกกรอกสองตนมาอยู่ด้วย ครับ